จะพาไปดูความคืบหน้าเรื่องการแห่เทียนภาษาที่จังหวัดอุบลราชธา นีกันหน่อย ค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งขบวนเทียนพรรษาอีกหนึ่งประเภทนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานี
เขาบอกว่าขบวนแบบนี้นะครับ
โอ้โหใช้ศาสตร์และศิลป์ในการรังสรรค์ผลงานจากจิตและวิญญาณของชาวอุบลราชธานี อื
มันจะสุดยอดขนาดไหนไปติดตามได้นะครับจากผู้สื่อข่าวของเราคุณยุทธยาตุ้มมีครับ
นี่คือต้นเทียนขนาดใหญ่ประเภทติดพิมพ์ของวัดบุรพาอำเภอเมืองอุบลราชธานี
โดยช่างสุคมชวริตเป็นช่างใหญ่ผู้มากด้วยประสบการณ์หลายสิบปี
ร่วมกับลูกทีมกว่า สามสิบ คน รังสรรค์ขึ้นจากจิตวิญญาณคนทำเทียน
ช่างสุคมใส่ใจในรายละเอียดของงานเทียนทุกขั้นตอนโดยเฉพาะหุ่นที่ต้องได้สัดส่วนสมจริง
เพราะเป็นการเริ่มต้นสำคัญก่อนใส่ลายเทียนที่วิจิตรสวยงามจึงลงมือทำหุ่นด้วยตัวเอง
ที่เห็นนี้คือพ่อปู่ศรีสุโธพญานาคาราชซึ่งเป็นผู้ที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก
และปีนี้ได้นำเรื่องราวของพระมหาชนกหนึ่งในทศชาติชาดกมาถ่ายทอดให้ได้ชมด้วยครับ
ของของวัดบุรพานี่เรานำเสนอเรื่องของพระมหาชนก
ซึ่งเป็น หนึ่งในทศชาติและเป็นทศชาติที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ท่านก็ทรงมาเขียนบทประพันธ์ใหม่ขึ้นมาคือคือจริงมันเป็นเรื่องเก่านั่นแหละ
ท่านเป็นคนชอบเรื่องนี้มากก็เลยนำเสนอเรื่องนี้
เพื่อทำให้ระลึกถึงท่านในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย
ผมจะพยายามปลูกฝังให้เยาวชนรุ่นหลังนี่ เข้ามาซึมซับเอา ประเพณีและวัฒนธรรม
อันดีงามของเมืองบนเรา ซึ่งมันมันเป็นมรดกที่หายากมาก
ผมซึ้งกับตรงนี้มากผมรักบ้านเกิดคือผมภูมิใจในความเป็นคนบน
ตอนนี้ก็ให้อีกคนหนึ่งเขารับผิดชอบของต้นต้นนี้อยู่ต้น กำลังส่งเสริมเขาครับผม
นายก้าวไกลสายงามหรือว่าช่างก๊อฟถือเป็นเยาวชนรุ่นใหม่
ลูกหลานคนอุบลที่เติบโตมากับการทำเทียนแม้อายุยังน้อย
แต่ผมทึ่งในความสามารถที่ได้สร้างงานศิลป์มรดกที่ทรงคุณค่าไว้อย่างงดงามครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วครับ
อายุ ยี่สิบเอ็ด แต่ว่าสามารถสร้างต้นเทียนได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้

เพราะว่าอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี มีประสบการณ์ในการทำเทียนมากี่ปีแล้วครับ

ก็ภูมิใจครับที่เป็นส่วนหนึ่งในประเพณีของชาวอุบลครับ
มาช่วยเพื่อสืบสานประเพณีของชาวอุบลครับ
ก็จะเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็ชวนน้องชวนอะไรมา
ก็จะสอนน้องช่วย ให้ให้น้องเป็นนะครับ
ได้ยินแบบนี้แล้วก็ชื่นใจแทนคนอุบล

จะไม่หายไปจากเมืองดอกบัวแน่นอน
นี่เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับที่ช่างก๊อฟเป็นนายช่างใหญ่
คิดเรื่องราวออกแบบต้นเทียนติดพิมพ์ขนาดกลางด้วยตัวเอง
เพื่อร่วมในงานแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานี
อายุยังน้อยก็พยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์
ปีที่ผ่านมาก็ได้รางวัลชมเชย
มาเป็นแรงผลักดันให้สารต่อมรดกอล้ำค่า
ซึ่งเทียนประเภทติดพิมพ์จะมีขั้นตอนการแกะลายเทียน
ที่สามารถให้บุคคลภายนอกมาร่วมกันทำได้
จึงเป็นจุดเริ่มต้นให้นักเรียนนักศึกษา

เห็นถึงความละเอียดอ่อนของงานที่ต้องใช้สมาธิ

จะมีส่วนทำให้หวงแหนงานศิลป์มากขึ้นด้วยครับ
แม้แต่ชาวต่างชาติยังต้องทึ่งและชื่นชม

หลังได้มาสัมผัสด้วยสายตาตัวเอง
เพื่อให้คนเด็กสงสัยและการทำงาน
To see the children happy and taking part in the activities. งานแห่เทียนพรรษาเสียงพิณเสียงแคนต้องมาครับ
งานนี้นางรำวัยใสของวัดบุรพา
ก็ออกมาซักซ้อมฟ้อนรำที่ลานวัด

เห็นแล้วก็ประทับใจกับบรรยากาศความสามัคคีของคนอุบล
ที่ทำให้ผู้มาเยือนรู้สึกอบอุ่น
แล้วก็มีส่วนร่วมกับทุกชุมชนที่ทำเทียนเลยครับ